ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนใช้ชีวิตหนัก
คนทำงานหนักแล้วพักผ่อนน้อยครับ
เราไม่มีทางรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยร่างกายเรามันจะแสดงออกมายังไง

กำลังจะเข้าห้องนอนครับคุณผู้ชมฮะ

เธอไม่เป็นอะไรมากครับพี่ปุ้ยฮะบอกให้สบายใจ
ผู้หญิงคนนี้ยังเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ครับ
บอกว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนรักงาน
ทำงานจนมีเวลาพักผ่อนน้อย
เธอบอกแบบนี้ว่าหลังจากกลับมาจากที่ทำงานนะนะ

แต่พอเดินถึงแค่หน้าประตูห้องอยู่ดี

แต่เราดูในนี้ ไม่นะ ไม่ไม่เป็น ค่ะ
เธอบอกเธอก็เลยคว้าขอบประตูไว้ก่อน อืม
หลังจากนั้นเธอหงายหลังลงมาแล้วภาพตัดเลยพี่ปุ้ย

ตอนที่คนในบ้านมาช่วยประถมพยาบาลแล้วก็พาเธอไปหาหมอ

วินิจฉัยบอกว่าเธอน่าจะเครียดพักผ่อนน้อย
และมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน
เตือนคนดูด้วยนะครับว่าอย่าใช้ชีวิตหนักเกินไป

โอ้ยเนี่ยจังหวะล้มเนอะ โอ้ยเจ็บ
มากเลยที่ไม่เป็นอะไรนะคะ